แล้วนะคะ หลายคนค่ะอยากจะมีเหลือเกินเป็นไงรู้ไหมภาพทั้งสองครอบครัว ทั้งครอบครัวของคุณแจซอน แล้วก็ครอบครัวของคุณสามีเองอะนะคะ ให้มาถ่ายรูปคู่กันแล้วก็รักกันค่ะ

เห็นกุญแจซอนเขาตั้งสเตตัสเอาไว้บอกว่าคุณสามีเนี่ยถึงขั้นว่าลางาน
พาครอบครัวไปเที่ยวพาเธอแล้วก็ลูกไปเที่ยว
สัมผัสอากาศดีริมทะเลกันเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีนะคะก็อย่างที่บอกไปหวังว่าจะมีมาทั้งครบครอบครัวเลยกันนะคะ